คุณผู้ชมครับคลิปข่าวต่อไปนี้เนี่ยโซเชียลเขาบอกว่าเป็นเป็นคลิปฮาครับ
ที่วัยรุ่นเด็กแว้นไปแกล้งภาษาวัยรุ่นคือแกล้งคือแกล้งตำรวจนะฮะ
ในการที่ตำรวจเขาไล่จับแล้วก็สับขาหลอกว่าจะไปทางหนึ่งแต่หลอกไปอีกทางหนึ่ง
แต่ผมว่ามันน่าจะหาไม่ออกเพราะว่ากลุ่มเด็กแว้นเนี่ยกระทำผิดกฎหมาย
แต่ว่าก็ไปหลอกตำรวจอีกทีหนึ่งเอาไปดูคลิปเหตุการณ์ครับ
ค่ะ ชีวิตเด็กแว้น มันจะไปถึงไหนเอ้าก็ขับไม่ต้องอันนี้มันให้มันไปเรื่อยๆตามตามมันไปเรื่อยแล้ว มันจะไปถึงไหนเอ้า อ่าเข้าด่านครับตรวจชั่งน้ำหนักก่อน เฮ้ยหลอกตำรวจเหรอ โคตรแก้ว เห็นไหมฮะไปแล้วหลอกให้ตำรวจ
เหมือนจะเข้าด่านข้างเหมือนโดนจับแล้วพอตำรวจเลี้ยวนำหน้าก่อนวัยรุ่นออกขวาเลยไปแนบเลย
แล้วข้างหลังเขาก็ตามถ่ายเป็น คลิปออกมาเขาบอกโอ้ยตำรวจโดนแกล้งแล้ว แหม อย่าไปหาทำนะ ฮะ เออนะฮะก็ อ่า เออ มาสิมา สินะคะ
แกงหม้อใหญ่ภาษาวัยรุ่นที่เราได้ยินบ่อยคือแกล้งนะฮะแกล้งตำรวจ
สวมหมวกกันน็อกนี่แหละนะฮะคนเห็นเหตุการณ์ก็ตามถ่ายคลิปถ่ายภาพ
ดูเหมือนว่าเด็กแว้นจะขับรถตามเข้าไปตำรวจก็เลยขับนำไปก่อน
ตำรวจอ้าวไปแนบเลยตามไม่ทันแล้ว
บางคนบอกว่าโอ๊ยสงสารตำรวจจังเลยโดนวัยรุ่นแกล้ง
แต่หลายคนชาวเน็ตเขาบอกว่าไม่ต้องไปสงสารคุณตำรวจหรอก
เขาคงถ่ายภาพไว้แล้วล่ะป้ายทะบงทะเบียนเนี่ย
คงจะรู้แล้วล่ะเดี๋ยวก็คงตามจับได้ไม่ยาก
ว่าส่งใบสั่งไปถึงวงถึงบ้านอะไรแบบ

อาจจะโดนข้อหาเพิ่มเติมนะฮะ
อย่าไปแกล้งเขาต้องรู้กฎหมายด้วยนะครับ เออนะครับ
ถ้าตามจับได้นะน่าจะจุกครับ